หลังจากที่ได้มีการเปิดเผยพฤติกรรมการล่วงละเมิดทางเพศผู้เยาว์ของบาทหลวงจนเป็นข่าวดังในหลายประเทศทั่วโลกนะครับ
และนำไปสู่การฟ้องร้องทั้งคดีแพ่งและอาญาซึ่งก็มีจุดเริ่มต้นในสหรัฐอเมริกาเป็นครั้งแรก
ทางวาติกันก็ได้ตระหนักถึงปัญหาในเรื่องนี้นะครับ และมีการตั้งคณะกรรมการเฉพาะขึ้นมาเพื่อสอบสวน
แต่ก็ยังมีการตั้งข้อสังเกตถึงความโปร่งใส แต่ที่สำคัญก็คือการสร้างกลไกเพื่อที่จะบำบัดและเยียวยาเหยื่อ
เพื่อให้สามารถที่จะดำรงชีวิตในสังคมได้ตามปกติ เราจะไปติดตามเรื่องนี้จากคุณนันทพรธาวระครับ
พฤติกรรมทางเพศของบาทหลวงและนักบวชคาทอลิกที่ถูกเปิดเผยออกมามากขึ้นเรื่อยๆในภูมิภาคต่างๆทั่วโลก
กำลังทำลายภาพลักษณ์และความน่าเชื่อถือของศาสนจักรคาทอลิกอย่างไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน
ท่ามกลางเสียงเรียกร้องให้ผู้นำศาสนจักรคาทอลิกเร่งแก้ปัญหาที่ต้นเหตุ
หม่อมหลวงจตุรทิศชมพูนุชผู้ปกครองคริสตจักรราชเทวีแสดงความคิดเห็นกรณีดังกล่าวว่า
การ ไม่มีบท ลงโทษที่ ชัดเจนนำไปสู่การเพิก เฉย ต่อการกระทำผิดซ้ำแล้วซ้ำเล่าอยากกลับบ้าน คนเดียวสมัย นี้ก็ไว้ใจ ได้ครับ

เรื่องนี้ปัจจุบันนี้เกิดขึ้นแล้วก็รุนแรงมากที่ออสเตรเลีย
เพราะว่าผู้ปกครองก็คือคาร์ดินัลของออสเตรเลีย ก็ประสบกับปัญหานี้เหมือนกัน
คือตัวเองไม่ไม่ไม่อะไรไม่ลงโทษ ไม่ลงโทษไม่ไม่ตั้ง กระบวนการไต่สวน
ในที่สุด คาดินาวก็เจอข้อหาเพิกเฉย
ซึ่งพระสันตปาปาบอกไว้ว่า
คนที่เพิกเฉยต่อการกระทำผิดถือว่าเป็นผู้กระทำผิด
ปัญหาล่วงละเมิดทางเพศของบาทหลวงในไทย
แม้จะมีการกำหนดตั้งกรรมการสอบสวนชัดเจน

แต่กลับยังไม่สามารถแก้ปัญหาได้ทั้งหมด
เพราะผู้กระทำผิดกลุ่มนี้มาในรูปแบบนักบวชผู้ทรงศิลป์

ขณะที่ผู้ถูกกระทำกลับยังไม่ได้รับการช่วยเหลือเยียวยา
จึงยิ่งเพิ่มจำนวนคนกลุ่มนี้มากขึ้น
การที่เราปล่อยให้ผู้ป่วย
ยังสามารถที่จะอยู่ใน ตำแหน่งหรือในสถานะที่เขาสามารถที่จะไป ไปกระทำผิดแบบนี้กับคนอื่น
ซ้ำแล้วซ้ำอีกได้ มันมันเป็นการที่ทำให้เขาย่ามใจ
ตัวแทนกลุ่มอัญญายอมรับว่าบทลงโทษผู้กระทำผิดมีหลายด้าน
ทั้งการถอดถอนจากบทบาทหน้าที่
การคัด แยกเพื่อควบคุม พฤติกรรมก็ ถือว่ากลายเป็น
ซึ่งต้องใช้ระยะเวลาในกระบวนการพิจารณาโทษ
เนื่องจากเป็นเรื่องละเอียดอ่อนซับซ้อน
มีผลกระทบต่อพระศาสนจักร
แต่สิ่งสำคัญที่สุดคือการ เยียวยาเหยื่อหรือ ผู้ถูก กระทำ แล้วก็วันนี้เขามา สัมภาษณ์ คุณ จะต้องดู
เนื่องจากร้อยละห้าสิบของคนกลุ่มนี้
มีโอกาสคิดสั้นฆ่าตัวตาย

ผันตัวเองกลายเป็นผู้ล่าเพื่อแก้แค้น
จึงอยากเสนอให้มีนักสังคมสงเคราะห์

เพื่อบำบัดสภาพจิตใจของคนกลุ่มนี้
ให้กลับมาใช้ชีวิตในสังคมได้ตามปกติ มัน
ปิดนะคะจริงๆน่ะ คิดเอาเองว่ามันน่าจะมีการกระทำอะไรภายในแล้วล่ะเห็นว่าเขา คือวัฒนธรรมของเราไม่ใช่เสรีชนแบบอเมริกันหรือพวกตะวันตกนะคะเขาก็เลยไม่มีการที่แบบออกมาเปิดเผยออกมาอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยเหมือนความเงียบงันที่ว่าสังคมไม่รู้ชาวบ้านทั่วไปไม่รู้ ด้านนักกฎหมายและกรรมการสมาคมสิทธิเสรีภาพของประชาชน

มีการแบ่งหน้าที่ความรับผิดชอบตามความเหมาะสมเฉพาะด้านอยู่แล้ว

ควรมีการแต่งตั้งคณะกรรมการพิจารณาความผิด
จากหน่วยงานที่หลากหลายมากขึ้น
เพื่อความโปร่งใสและตรวจสอบได้
ในระบบของการ รับเรื่องร้องเรียนเนี่ยผมเชื่อว่าทุกส่วนไม่ว่าจะเป็นพระสงฆ์พื้นเมืองหรือว่าพระสงฆ์ที่สังกัด คณะนักบวชเนี่ย ก็จะมีระบบที่จะถูกตรวจสอบถูกร้องเรียนได้
อยู่นะฮะเพียงแต่ว่าที่คนทั่วไปอาจจะไม่ทราบหรือเข้าถึงไม่ได้
ก็คือว่าระบบการร้องเรียนเนี่ย โปร่งใสแค่ไหนตรวจสอบได้แค่ไหน
ที่มาของคณะกรรมการรับเรื่องร้องเรียนเป็นอย่างไร

ทั้งนี้ความเกรงกลัวอิทธิพลและความอับอายในสังคม
เป็นสาเหตุหลักที่ทำให้ผู้ถูกล่วงละเมิดทางเพศ
ไม่กล้าออกมาเรียกร้องความยุติธรรม
ถือว่ามีความผิดตามกฎหมายอาญา

พร้อมที่จะหลักฐานที่จะร้องเรียนใช่ไหม

ข้อที่จริงตรงนี้ยังยังมีปัญหาอยู่
คนที่จะกล้าร้องเรียนอาจจะไม่กล้า

แม้ที่ผ่านมาพระสันตปาปาทั้งสามพระองค์
ส่งรับทราบปัญหาพร้อมขอโทษต่อเหยื่อ

สันตปาปาฟรังซิส พระสันตปาปาองค์ล่าสุด

ดำเนินการกับเรื่องนี้โดยเฉพาะ
เพื่อลบจุดด่างในการปฏิบัติภารกิจเพื่อศาสนา
แต่อีกมุมหนึ่งของผู้ถูกกระทำคือควรได้รับการ
เยียวยาสภาพจิตใจเพื่อให้กลับมาใช้ชีวิตอย่างปกติได้ในสังคม นันทพร ธวระ ข่าวไทยรัฐทีวี